ถึง ช่อนี่ก็ไม่ได้ระบุถึงใครนะคะ
แต่อีช่อเนี่ยคือคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ
มันเป็นการเรียกกัน
แถวบ้านค่ะ
มีสมาชิกรัฐสภาหลายท่านนะคะ

ที่ไม่เคารพระเบียบการ
ระเบียบในการประชุมสภาค่ะ
คุณธนิกาด้วยไหมคะ
รู้สึกวันนั้นเขาก็จะไม่เคารพเลยนะคะ
ระเบียบ ข้อบังคับการประชุมนะคะ
เช่น มีการ คือเห็นไมโครโฟนนะคะ
ก็เดินไปกดปุ่มแล้วก็พูดพูดพูดพูดค่ะ
แล้วก็ประธานบอกว่านั่งลงนั่งลง

ประธานบอกว่าหยุดหยุดก่อนหยุดก่อน

จนกระทั่งสมาชิก เพื่อนสมาชิกในรัฐสภาเนี่ย

ก็ยังพูดพูดไปอย่างนี้ค่ะ
มันทำให้เป็นสภามันเสียเวลา

เพราะว่าสองวันนั้นเนี่ย
คือมันเป็นการ
โหวตประธานกับรองประธานแค่นั้นเอง
แต่ว่าจะมาพูดเรื่องประชาธิปไตย

เรื่อง เหยียดเพศ

คือมันคือ
สภาเขาไม่อนุญาตให้หาเสียงนะคะ
คือมันเป็นระเบียบวาระที่ว่า
เลือกประธานกับรองประธานแค่นั้นเอง
นะคะ
ในคลิปนี่คือหมาย
มีมีมีคน

หมายถึงคุณช่อพักอนาคตใหม่หรือเปล่า

ค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้สื่อไปถึงคุณช่อใช่ไหมคะ

ค่ะ และเหตุผลจูงใจอะไรถึงได้พูดออกมาในคลิปนั้นค่ะ
อีช่อเนี่ยมันเป็นคำคล้ายๆกับ
คำเรียกกันเล่นๆคำเปรียบเปรย
ถึงคนที่ไม่รักษากฎระเบียบนะคะ
อย่างแถวบ้านถ้าเขาคุยกันก็
อีช่ออย่างนี้ คือไม่รักษากฎระเบียบ
คือเป็นคนที่ไม่รักษากฎระเบียบ

เพราะว่าการที่คนเข้ามา
ต่อว่า ด่าทอ หยาบคาย

ถึงคุณพ่อเรื่องคุณพ่อยิงสุนัขตาย
ถึงเรื่องการถูกกล่าวหาอาวุธสงคราม
วัวที่ดิฉันเลี้ยงว่าไม่ดี
ถึงตัวดิฉันแย่งวัวดิฉันกินย่า
ถึงฟันดิฉันว่าฟันดิฉันไม่สวยต้องไปดัดใหม่
ด่ามากมายก่ายกองถึงกระทั่งว่าดิฉันเป็น กะหรี่นะ
ซึ่งแบบว่าด่ากันแล้วก็ลูกชายดิฉันซึ่งไม่เกี่ยวเลยกับเรื่องนี้
คือดิฉันเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียนะคะ
การการกระทำอย่างเงี้ยแล้วถามว่ามีพรบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ก็จะช่วยอะไรได้บ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะว่าก็แจ้งความนะคะ
ก็ว่าจะไปแจ้งความเพราะว่าคือ
แบบมันเป็นการดูถูกดูหมิ่นกันนะคะแล้วไม่เป็นข้อเท็จจริงเลย
ถ้าดิฉันเป็นคนไม่ดีตามที่เขาพูดพูดกัน
แล้วก็เมื่อเช้าอะไปเจอคุณกรรชัยในรายการ
คุณกัญชัยนำ ภาพ มีการ ตัดต่อทำภาพนะคะ
ถึงขั้นว่าดิฉันเนี่ยโพสต์ว่า

คนที่ต่อว่าดิฉันคนนึงว่าขอให้แม่มึงตาย

ฉันก็เลยบอกให้ทางทีมงานนะคะ

Search ได้เลย search ได้เลยว่าดิฉันโพสต์เปล่า
อย่างนี้ก็ไม่เจอเพราะว่าไม่ได้โพสต์
แต่ว่าแล้วก็มาเขียนว่าเป็นสอสอตลาดล่างนะคะ
ซึ่งดิฉันก็รู้สึกว่าแบบไปกันใหญ่แล้วในโซเชียลมีเดีย
เพราะว่าการทำภาพเหล่านี้มันทำกันได้นะคะ
มันก็เป็นสิ่งที่ดิฉันต้องจำใจกับตรงนี้
ว่าเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียอีกคนนึง
รู้สึก ยังไงกับแฮชแท็ก จะมีการดำเนิน คดียังไงบ้างครับ
ก็ไปแจ้งความเท่าที่แจ้งได้นะคะกับคนที่ โพสต์ ข้อความที่ไม่เป็นความจริงนะคะ

ค่ะ คือจะดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ตัดต่อคลิปนี้เอ
โอ้มันมันหลายเยอะค่ะ
คุณคุณปรินาขออนุญาตที่ต้องถามนะครับคือ
ชาวเน็ตเนี่ยก็มีการใช้คำว่าเราเป็นสสตลาดล่างเนี่ยโดยส่วนตัวเองเนี่ยเราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรู้สึกยังไงอะครับ ก็ ดิฉัน
ดิฉันคิดว่าเขาจะด่าทอดิฉันยังไงก็ตาม
แต่ดิฉันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอะค่ะ
เพราะว่ามันไปห้ามเขาไม่ได้เลยอะค่ะ
ถึงไปแจ้งความไปแล้วก็ยังห้ามไม่ได้ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงก็มันเป็นเหยื่อของโซเชียลมีเดียค่ะ
รู้สึกไงกับแฮชแท็กที่เขาขึ้นมาคะ ค่ะแฮชแท็ก
อันดับหนึ่งก็คือปารีณาค้าอาวุธ
ซึ่งปารีณาค้าอาวุธเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับอีช่อถูกไหมคะ
การที่เขาพยายามเบี่ยงประเด็น ไปหาสิ่งที่ดิฉันเนี่ยไม่ได้ทำ
ถ้าดิฉันค้าอาวุธดิฉันก็ไม่ได้ยืนตรงนี้
ดิฉันต้องอยู่ในคุกค่ะดิฉันไม่ได้ค้าค่ะ

คือ ตอนนี้โซเชียลมีเดีย เขา ก็พยายามด่าทอดิฉันเยอะมากถูกไหมคะ
แต่ในสังคมทั่วไปเขาต้องพิจารณาด้วยว่าในการประชุมสภาสองวันนั้นเนี่ย
มีสมาชิกรัฐสภาท่านใดบ้างที่เป็นอีช่อที่ไม่เคารพกฎระเบียบข้อบังคับการประชุมนะคะ
แล้วดิฉันเนี่ยก็ถูกต่อว่าด่าทอเยอะมากนะคะบางครั้งแล้วดิฉันก็งานเยอะ
วันนั้นถ้าท่านดูถ้าทุกท่านดูก็คือมันเป็นการคือเป็นคลิปธรรมชาติคือดิฉันเลิกงาน
งานเยอะนะคะพอเลิกงานเสร็จแล้วขึ้นรถก็เลยไลฟ์สดบนรถแล้วดิฉันก็ไลฟ์สดประจำเรื่อยๆ
ถือถือว่าพลาดไหมครับที่ไลฟ์สดวันนั้นที่หลุดคำว่าอีช่อจนเป็นประเด็นถึงวันนี้ เอ่อ
ไม่ค่ะดิฉันตั้งใจ ตั้งใจค่ะ ค่ะดิฉันตั้งใจ
เหมือนเดิมก็ใช้เหมือนเดิมค่ะก็เป็นตัวของตัวเองคือเราไม่จำเป็นจะต้อง
เราเป็นตัวของตัวเองเพราะเรารู้ว่าถ้าเราเป็นคนไม่ดีอย่างที่เขาพูดจริง
สมัยสุดท้ายเนี่ยก็ชนะคะแนนอันดับสอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เศษๆคะแนนเป็นคะแนนที่ชนะแบบเอกฉันท์
เพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่ อาจจะ ส้มๆ
มาต่อว่า การใช้สรรพนามที่อาจจะทำให้เข้าใจและพาดพิงบุคคลที่สามบุคคลอื่นในโซเชียลไหมคะ
คือดิฉันไม่ได้พาดพิงสสพนิกา
แต่ว่าถ้าเขาจะกินปูนร้อนท้องหรือรู้สึกแสบถึงทรวง

มันมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเป็นสอสอ
เป็นการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมอะค่ะคุณจะชี้แจงยังไงอธิบายยังไงดีคะ คำพูดว่าอีช่อใช่ไหมคะ

ก็พูดกันอยู่กับพวกของดิฉัน

แล้วก็ถ้าเกิดดิฉันทำผิดกฎหมายหรือทำอะไรได้ไม่ดี
ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับดิฉันแล้วกัน
ดิฉันทำถูกต้องตามรัฐมนูลตามกฎหมายทุกอย่าง
แต่ว่าสิ่งที่ อีช่อทำในรัฐสภานั้นไม่ถูกต้อง
ซึ่งจริงแล้วดิฉันรู้สึกว่า
ขออนุญาตพูดชื่อนะคะ
คือพรรคอนาคตใหม่เนี่ย

แล้วก็มีคนรุ่นใหม่ที่มีการศึกษาดีมาก
ครอบครัวมีฐานะดีมาก

กับ ปฏิบัติ ตัวแบบนี้
แล้วจะเรียกว่าคนแบบไหนดีนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องขอฝาก

ให้ช่วยจัดสัมมนานะคะ
อบรมสมาชิกของพรรคอนาคตใหม่

กฎระเบียบทุกอย่าง

จะได้ไม่เกิดความวุ่นวายนะคะ

เพราะคุณสร้างภาพไว้อย่างนั้นไว้
แต่พอคุณเข้าสภามาจริงกลับ

จะโพสต์อีกโพสต์ว่าไหมคะจะโพสต์คลิปนี้อีกไหม
คือ ไม่ต้องย้อนก็ได้เพราะว่า
ตั้งใจค่ะ จากกรณีผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้โซเชียลการวางตัวรวมถึงการใช้คำพูดในทางโซเชียลมีเดียบ้างไหมคะ ไม่มี
ไม่เห็นมีใครผู้ใหญ่ท่านใดติดต่อมาเลยค่ะ
เดี๋ยวถ้าเจอจะลองถามเขาดู
ค่ะ ผ่านการโพสต์ในเฟซบุ๊ก
ใช่ค่ะดิฉันโพสต์ถึงนายกทักษิณนะคะ
แล้วก็นายกปูอย่างชัดเจนในเฟซบุ๊กไปดูได้ค่ะถูกต้อง

ก็ถ้าดิฉันยินดีน้อมรับ
นะคะจะต้องบินกลับมาดำเนินคดีดิฉัน
รู้สึกจะมีการประชุมสภาในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะคะ
เดี๋ยวขอดูนะคะว่า ว่า ทางพรรคอนาคตใหม่
จะมีการอบรมหรืออย่างน้อยให้ไปอ่านข้อบังคับการประชุม
เพราะเล่มเล่มเล็กนิดเดียวค่ะอ่านอ่านแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ
แล้วก็เข้าสภามาจะได้รู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะ
ดิฉันเคยเป็นสสใหม่เหมือนกันสมัยแรกปีสองห้าสิบ
ไม่เคยทำผิดข้อบังคับการประชุมค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะต้องอบรม
แล้วก็สอนสมาชิกพรรคให้ทำถูกต้องในสภา
ดูเหมือนว่าคนที่เป็นปัญหานะฮะ
เป็นสสใหม่สมัยแรกของพรรคอะไรในอนาคตใหม่
ก็คงไม่ได้ดูข้อบังคับการประชุมสภา
คิดว่าจะพูดอะไรเหมือนแถลงข่าวอะไรจะพูดอะไรก็พูดได้
แต่ในที่ประชุมสภาเนี่ยเขาไม่ใช่อย่างนั้น

ข้อบังคับการประชุมสภาที่ทุกคนต้องปฏิบัติ
ให้ประธานชี้ซะก่อนจึงค่อยพูด
เนื่องจากตัวเองเนี่ยคงไม่ได้อ่านข้อบังคับอันนี้

จะนึกจะพูดก็พูดนึกจะกดก็กด
ถ้าข้อบังคับถ้าคนทุกคนทำอย่างนั้นเนี่ย
ห้าร้อยคนต่างลุกขึ้นมากดมากดแล้วพูดพูดกันอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่การเป็นการประชุมสภาอันทรงเกียรติแล้ว
มันกลายเป็นกลุ่มคนการประชุมกลุ่มคนเถื่อนมากกว่า

ไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรติ
เขาอาจจะเป็นสสใหม่ที่มีประสบการณ์

อะไรก็ได้ก็ได้ เขาคงจะติดอย่างนั้นมา
อันนี้ก็เราก็ไม่ได้ถือสาอะไรครับนะฮะ
เพราะเขาเป็นสสใหม่เมื่อรู้แล้วก็ไม่ควรจะทำอย่างนั้นกันอีก

ต้องให้ประธานสภาชี้ซะก่อนให้พูดซะก่อนจึงกดไมค์
ตามข้อบังคับ เอ๋ก็ประท้วงว่านี่ไม่ถูกข้อบังคับ
ให้อยู่ในข้อบังคับเพื่อให้การประชุมเนี่ยเรียบร้อย
ก็ ขอฝากสื่อมวลชนหน่อยครับว่า
ปรินาเลยกลายเป็นเหยื่อทางโซเชียลมีเดีย
ที่จะทำลายคนที่ไม่ชอบคนที่ไม่พอใจ

ก็ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยทำลายกัน
อย่างเช่นเมื่อกี้บอกฟังมาผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองนะฮะว่า
มีการตัดต่อรูปเขาแล้วใส่ข้อความที่หยาบคายว่าเขาพูด
เนี่ย คนไม่รู้ก็ว่าเออพูดหยาบคายมากๆ
เขาจึงบอกไม่รู้เรื่องเลยทำขึ้นมาเองแท้ๆเลย
ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยทำลายฝ่ายตรงข้าม ซึ่งไม่ใช่สุภาพบุรุษ
ขอสังคมพิจารณาคิดให้ดีด้วยครับ ฝากด้วยครับ

ไม่ใช่ค่ะคือพี่นักข่าวเขาโทรมาหลายสำนักแล้วเขาจะไปหา
แต่เขาบอกเขาอยู่พักพลังประชารัฐรอแถลงข่าว
ไม่มีค่ะถ้ามีก็โทรศัพท์เข้ามาแล้วค่ะ
มาเพราะว่าพี่นัดกันมาที่นี่ให้หนูมา

ก็อย่าตบกัน